ไปดูข่าวนี้กันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดชุมพรนะครับ
ที่นั่นเขามีงานท่องเที่ยวครับเปิดโลกทะเลชุมพร
แล้วก็ออกทริปดำน้ำโชคดีมีโอกาสได้เห็นเจ้า
ฉลามวานซึ่งเป็นโลโก้ของงานนี้อีกด้วยนะครับ
เห็นกันแบบชัดจะแบบนี้เลย ใกล้มากเลย
ตัวเบอร์เริ่มคือเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด
เราเคยเสนอเรื่องของการดำน้ำลงไปเจอกับฉลามวานแบบนี้
นี่ล่าสุดเจออีกแล้วนะครับต้องบอกว่าทะเลของไทยเรายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะ
ถูกต้องดิฉันมีความฝ่ายฝันว่าถ้าไปดำน้ำแล้วจะได้เจอเจ้าฉลามวานบ้าง
เอาล่ะก็ต้องจุดทูบจุดเทียนขอ

โดดลงไปก็น่าจะเจอนะครับเพราะว่าทะเลไทยของเราก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่
แต่มันก็ไม่ได้มีมาทุกวันไม่ได้มีบ่อยนะคุณ
เป็นบางฤดูบางช่วงของเขานะคะ
แต่ก็มาดูได้กับในช่วงของเช้า ข่าวชัดของเรานี่แหละคุณผู้ชมครับ รายการเรา
แล้วภาพนี้ก็ถูกบันทึกไว้ได้โดยนักท่องเที่ยวรายหนึ่งชื่อ
นางสาววันธนาปรมกุล
ที่เดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลเปิดโลกทะเลชุมพร
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ก็ได้ทราบจากไกด์เรือสยามคาตามารัน
ว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน

ก็พากลุ่มนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
แล้วก็ดำน้ำอยู่ในบริเวณเกาะงามน้อย
ซึ่งเป็นจุดดำน้ำดูปากการังสวยที่สุดของจังหวัดชุมพร

ไหว้เข้ามาในกลุ่มของนักท่องเที่ยว
ฮือฮาเลยครับแหวกหนีเลยทีเดียว
แล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
ระหว่างนั้นครับนางสาววันธนาจึงนำกล้องถ่ายใต้น้ำ
ลงไปบันทึกภาพของเจ้าฉลามวานเอาไว้ได้
นี่ก็ มาให้ พวกเราได้ชมกัน นี่ตัวเริ่มเลยนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับเจ้าฉลามวานมักอาศัยอยู่ในบริเวณหน้าอ่าวชุมพร
เป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเมษายนนะครับ
ซึ่งทางจังหวัดชุมพรก็นำมาเป็นโลโก้ของเทศกาลเปิดโลกทะเลชุมพร
ขณะเดียวกันทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ย
ก็เตือนนะเตือนนักท่องเที่ยว
อาจพบเห็นฉลามวานในพื้นที่เกาะชายฝั่ง
ของจังหวัดชุมพรและสุราธานีไม่ควรไปเข้าใกล้นะครับ

เพราะว่าถือว่าเป็นการรบกวนความเป็นอยู่ในธรรมชาติของมัน
และอาจจะทำให้มันนั้นตกอกตกใจ
จนเป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้
แต่ผมว่านักท่องเที่ยวเขาน่าจะตกใจกว่า
ดิฉันว่าอย่าเข้าไปใกล้มากเลยค่ะ

ไปสัมผัสไปจับหรืออะไรเลย

ใช่เราจะได้ช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ทะเลกันด้วยนะคะ